ใช่จะหยาบคายคุณผู้ชมที่บอกว่าตีนไหมตีนไหมเนี่ยเตี๋ยวเต็มตีน
เจี๊ยบเชิญยิ้มเล่าให้คุณผู้ชมนะฮะ
เล่าให้เราฟังด้วยบอกว่าถึงวันนี้มีความสุขมากเลย
เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ชอบมาตั้งแต่เด็กเลย
นั่นก็คือการขายก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นพ่อค้านี่แหละ
วันแรกเปิดร้านพี่แจ๊คพี่แจ๊คไปมานี่
มีสิบโต๊ะทุกวันนี้คุณผู้ชมค่ะเตี๋ยวเต็มตีนเขาเนี่ยแปดสิบโต๊ะเข้าไปแล้ว

เชื่อเหลือเกินเป็นเพราะความเมตตาของเจ้าที่เจ้าทางที่ร้านเนี่ยนะ
ตอนทำร้านแรกเนี่ยเปิดทางให้เลยถามว่าหลังจากนี้ขายดีขนาดนี้พี่เจี๊ยบ
เอาไงดีขยายสาขาเพิ่มไหมพี่พี่เจี๊ยบบอกทันทีแบบไม่ต้องคิดเลยนะ
ไม่เพราะว่าอะไรเราก็เสียดายแทนพี่เขาเนาะ
กลัวดูแลควบคุมเรื่องของรสชาติไม่ทั่วถึงเดี๋ยวพอเปลี่ยนเป็นสาขาอื่น
มันจะไม่อร่อยเท่าสาขาแรกหรือเปล่าโดยเฉพาะความนุ่มของตรีนไก่
เดี๋ยวมันจะผิดคอนเซ็ปต์เตี๋ยวเต็มตีนเขาคุณผู้ชม
แล้วก็ฝากชวนแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐมาด้วย
บอกว่าถ้าปีใหม่เนี่ยไม่รู้จะไปไหนไปอิ่มท้องแล้วก็อิ่มทรีนไก่กันได้เลยค่ะ

เจ้าที่เราเจ๋งเจ้าที่เราดีอย่างเงี้ยก็ขอพรตลอดฮะจากสิบโต๊ะยี่สิบโต๊ะตอนนี้มันก็รวมเกือบเจ็ดสิบโต๊ะแปดสิบโต๊ะแล้วว่าก็ถือว่ามันเต็มเนื้อที่แล้วขยายไม่ได้แล้วส่วนเรื่องการปรับปรุงก็คงจะเป็นเรื่องของเมนูมากกว่านะฮะหลังปีใหม่ไปก็คงจะมีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นคุมความอร่อยคุมรสชาติคุมความ
นิ่มนุ่มของตีน นุ่มของตีน ก็เชิญนะครับ เราไม่ได้ปิดนะครับปีใหม่นะฮะช่วงปีใหม่นี้ใครจะไปนครนายกนะครับก็ควรจะกินอาหารตรงนี้ให้อิ่มก่อนร้านผมอยู่ที่รังสิตคลองสี่นะครับสามารถแวะมาได้นะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับผม เตี๋ยวเต็มตีนครับ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะเตี๋ยวเต็มตีนอร่อยสุด สุดยอดไปเลยนะคะ เคยได้ลองชิมเหมือนกันเนื้อไก่เนี่ยนุ่มๆเลยนะ เออนะแล้วน้ำซุปเนี่ยก็ไม่หวานนะแล้วน้ำซุปก็ไม่เค็มเกินไป จริง เขาบอกว่าดูดจนสุดปลายนิ้วเลย
แล้วก็ไม่กินดีกว่าถ้างี้ อ๋อกินกิน ร้านเขาอร่อยคุณผู้ชมบอกเลยว่าน้ำซุปเนี่ยมันนัวถึงใจมากๆนะคะ ดูดไปเลยจ้ะสุดปลาย กินเถอะ ร้านเขาอร่อย